เพราะว่าเธอเต้นเก่งคับเวอร์เก่งนะคะ

ส่วนความเซ็กซี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชม

มดดำแค่สัมภาษณ์ยังไม่ให้สัมภาษณ์เลย

ชุดบิกินี่แต่ละเซตอุ้ยคุณแม่คุณโอ้ย

ว้าวมากนะคะหุ่นเธอดีมากจริงค่ะ
เซ็กซี่เกินปุ๋ยมุ้ยค่ะ
เซ็กซี่ขนาดนี้นะคะพี่โอ้มีห่วงบ้างหรือเปล่า

เพราะว่าทั้งห่วงและห่วงค่ะ

ที่ยังต้องทำกายภาพบำบัดค่ะ
แล้วก็ต้องลาขาดกับกีฬาเอ็กซ์ตรีมนะคะ

จะเป็นยังไงไปฟังเสียงจากดาวติ๊กต๊อก

ห้ามมาตลอดค่ะเพราะว่าการเล่นสเก็ตบอร์ดแบบไม่ได้ warm แล้วพี่เขา

กันมานะ ใช่แฟนเขาออกใบสั่งมาขนาดนี้แล้ว
โอ้ก็ต้องเบาเบาเผาเผาหน่อยนะคะลูกน่ะใช่แล้ว